อีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับการลวงเด็กหญิงวัย สิบสอง ปี
ไปกระทำอนาจารย์ที่สถานบันเทิงร้างย่านรามคำแหงค่ะ
ตำรวจสนหัวหมากบอกว่าตอนนี้มีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะออกหมายจับคนร้ายแล้วนะคะ
คาดว่าตอนนี้หลบซ่อนตัวอยู่ที่เขตย่านบึงกลุ่มค่ะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่สถานบันเทิงร้างในซอยรามคำแหง แปดสิบเอ็ดทับสี่
เพื่อจะไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
หลังแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองปีได้พาลูกสาวมาแจ้งความที่สนหัวหมาก
ว่าถูกชายชื่อบังนัดอายุประมาณสี่สิบปี
ล่อลวงไปข่มขืนกระทำชำราวเมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มของวันพุธค่ะ
โดยจุดเกิดเหตุสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะว่ารกร้างมาก
อยู่ห่างจากปากซอยแปดสิบเอ็ดทับสี่ประมาณห้าร้อยเมตร

มีช่องทางเล็กด้านข้างให้เข้าไปด้านในเท่านั้น
พอเข้าไปข้างในนะคะก็เป็นตึกร้างมีต้นไม้ขึ้นเต็ม
มีเศษขยะสิ่งปฏิกูลเครื่องครัวเก่าหมอนที่นอน
แล้วก็มีเป็นลักษณะกั้นห้องอยู่อาศัย

ซึ่งคาดว่าน่าจะมีคนอยู่ตึกนี้แหละแต่ก็ไม่ได้เจอตัวนะคะว่ามีใครหรือเปล่า
ทีนี้ข้อมูลของแม่เด็กเนี่ยบอกว่าคนร้ายพาเด็กหญิงขึ้นไปกระทำชำราวที่บริเวณชั้นสองค่ะ

ปรากฏว่าด้านบนเนี่ยสภาพเป็นห้องแยกออกเป็นสัดส่วนเลยนะคะ
แต่สภาพก็รกร้างแล้วก็เก่าใกล้จะพังแล้ว
พอเดินตรงไปสุดทางก็จะเจอกับห้องริมด้านขวา
ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นห้องที่เกิดเหตุค่ะ
ทีนี้ห่างจากตึกเกิดเหตุไป ไม่ไกลมากเนี่ยนะคะ
ประมาณ เอ่อ ไม่ไม่ได้ไกลมากจะเป็นตึกเป็นเหมือน ตึกร้างเจ็ดชั้นค่ะ
ซึ่งตรงนี้คาดว่าน่าจะเป็นห้องพักของบางนัดผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

โดยคนที่พักอาศัยในอาคารนั้นเขาเล่าตรงกันนะคะว่า
นัดเนี่ยมักจะขึ้นมามั่วสุมยาเสพติดที่ห้องนี้เป็นประจำ

โดยในห้องเนี่ยก็จะมีนี่แหละค่ะหมอนที่นอน
สภาพเก่าเลยมีอุปกรณ์เสพยาเสพติด
มีชุดชั้นในมียากันยุงเกลือนกลาดเต็มห้อง
คือตึกนี้เขาบอกว่าอยู่อาศัยกันเนี่ยเกือบสองร้อยคนเลยทีเดียว
ทีนี้คืนเกิดเหตุค่ะเพื่อนบ้านที่ที่อาศัยอยู่ที่ตึกเดียวกัน
เขาก็บอกว่าประมาณสักสองทุ่มก็เห็นบางนัดออกไปกับเพื่อนคนหนึ่ง
แต่ไม่ได้ยินเสียงร้องกรีดร้องขอความช่วยเหลืออะไรแต่อย่างใดเลยนะคะ
ถามเพื่อนของบางนัดก็ให้ข้อมูลบอกว่าไม่ได้ไปด้วยกันเพราะว่าเมียไม่ให้ไป
แต่ก็ยอมรับนะว่าช่วงหัวค่ำบางนัดโทรมาหาจริงจะชวนออกไปข้างนอก
แต่ระหว่างนั้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่แม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ยโทรมาถามด้วยว่า
เจอคนร้ายบ้างหรือเปล่าเห็นบางนัดบ้างไหมเพราะว่าลูกสาวหายตัวไป

ว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย

มีสวัสดิ์ผู้กำกับการสอนอหัวหมากก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวคนร้ายแล้ว
ก็พบว่าหลบหนีอยู่ในพื้นที่บึงกลุ่มค่ะ โดยบางนัดเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเป็นคนรู้จักกับพ่อแม่และครอบครัวของเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีคนนี้เป็นอย่างดี
ก่อนหน้านี้เนี่ยหน้าที่ของบางนัดก็คือไปรับส่งเด็กหญิงที่โรงเรียนเป็นประจำซึ่งแม่เนี่ยไว้ใจมาก
ในวันเกิดเหตุค่ะน้องเนี่ยอยู่บ้านตามลำพังบางนัดก็เหมือนวนรถกลับมาหาน้อง
พูดจาหวานล้อมแล้วก็ชักชวนให้ออกไปข้างนอกก่อนจะเกาะเหตุข่มขืนกระทำชำราว
พอแม่กลับมาบ้านไม่เจอตัวน้องก็ออกตามหาล่ะค่ะที่โทรหาเพื่อนบางนัดเนี่ยแหละ
แม่ก็เลยพาเข้าแจ้งความนะคะก็คาดว่าน่าจะสามารถจับตัวบังนัดได้ในเร็วๆนี้ค่ะ